ดิฉันจะรอดเหรอคะไปต่อกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
กับพิธีกรสายหมู่คนนี้คุณหนุ่มคงกระพันธ์ค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีข่าวลือพี่หนุ่มคงกระพันธ์เนี่ยจะไม่เล่นละครแล้ว
จะลาออกจากหน้าจอทีวีแล้วนะเพราะว่าอะไร
ถามให้หายสงสัยมันเป็นยังไงอะพี่
บันเทิงไทยรัฐไม่พลาดจริงคว้าตัวพี่หนุ่มมาเปิดใจ
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าจริงเนี่ยก็ยังทำรายการแนวมูเตลูอยู่นะ
เพียงแต่จะเน้นทางยูทูปมากขึ้นเท่านั้นเอง
ยังไม่ลาวงการบันเทิงย้ำนะจ๊ะว่ายังไม่ลาวงการบันเทิง
ที่เขาลือกันเพราะว่าเรื่องธุรกิจเนี่ยภรรยาก็ดูแลไปอันนี้คือไม่ไม่ไม่ไม่มีปัญหา
พร้อมกันนั้นค่ะพี่หนุ่มเนี่ยยังขอโชว์เครื่องรางของขลังที่พกติดตัวไปทุกที่ด้วย
นั่นก็คือจตุคามรามเทพแล้วก็สร้อยพระคงค่ะ
ให้แฟนบันเทิงไทยรัฐดูด้วย นะคะคุณผู้ชม โอ้ นี่ไงค่ะ

เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอะไรคุณผู้ชมดูค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้แบบลาวงการทีวงทีวี
ไหนก็ชีวิตเกิดมาในวงการนี้มีพระคุณกับเรามาก
จริงแล้วตัวพี่พี่ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปมู

นอกจากมูตามที่ตัวเองไปถ่ายทำ
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งคุยกันก่อนแหมทั้งควันทั้งหน้าผีจัดเต็มเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ กลัว
ไม่ใช่อะไรพี่หนุ่มเขาเชื่อเรื่องสองอย่างคือ
จตุคามรามเทพเนี่ยอันนี้เป็นทางฝ่ายเชื่อทางสายภาคใต้นะคะ
ส่วนพระคงคุณผู้ชมค่ะชื่อมันคล้องจองพอดีเลย
กับหนุ่มคงกระพันไงพระคงเนี่ยเป็นการแบบว่าความเชื่อทางสายเหนือ
เหนือทั้งใต้มาบรรจบกันมันก็เลยเฮงแบบนี้คุณผู้ชม

แต่นานทีจะรู้ว่าพี่หนุ่มเขามีเคล็ดลับแล้วก็มีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันนะ